คุณผู้ชมคดีนี้ตามต่อนะคะกรณีคนร้ายโอ้โหยิงแบบอุกอาจมาก
ใส่รถของนายกอบตบางสมบูรณนครนายกเป็นรถตู้สีดำ
ในรถมีกันอยู่สี่คนเสียชีวิตสองคือคนขับรถ
และรองนายกอบตที่นั่งฝั่งขวาส่วนตัวนายกอบตที่อยู่ฝั่งซ้าย
กับที่ปรึกษาที่อยู่ด้านหลังรอดนะคะนายกเองเนี่ยบาดเจ็บ
แต่ที่ปรึกษาที่อยู่ด้านหลังคือรอดแบบไม่มีบาดแผลอะไรเลย
คุณผู้ชมถามมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าว
คุณผู้ชมบอกว่าอยากเห็นภาพจากกล้องหน้ารถ อืม
ของรถคันที่ถูกยิงอะ ถ้ามีภาพตรงนั้นมันจะชัดเลย ครับ
ว่าเหตุการณ์มันเป็นลักษณะไหนยังไงแล้วก็จะได้ยินเสียงในรถด้วย

เราได้ภาพนั้นมาแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ให้ภาพนั้นมาแล้ว

ย โอ้ย โอ้โห ยกนอนนอนไว้
ยกหัวไป
นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถ รถตู้ของนายกอบตบางสมบูรณ์
เห็นรถของคนร้ายไหมคะที่ประกบมาเป็นรถเก๋งสีบรอน

ใช่ค่ะเห็นแสงไฟจากปลายกระบอกปืนเป็นแบบประกายไฟ
แล้วก็ได้ยินเสียงในรถที่บอกว่าให้นายกหมอบ ครับ
และสุดท้ายคือคนขับโดนยิงไงคะก็เสียหลักไปข้างทางแบบนี้

ดังนั้นก็เลยเห็นว่ารถของคนร้ายมันคือรถเก๋งสีบรอน
เนี่ยที่มันยิงใส่เนี่ยเนี่ยมันเห็นชัดว่ารถที่ก่อเหตุคือรถคันนี้
มันก็ตรงกับที่เราเล่าไปตั้งแต่แรก อืม
ตำรวจก็บอกแล้วว่ารถเก๋งต้องสงสัยก็คือรถเก๋งสีบรอน ครับ
ทีนี้ค่ะเสียงในรถเป็นเสียงที่เขาก็ตกใจกัน
นั่งอยู่ในรถสี่คน แล้วก็พยายามจะบอกให้หมอบกันหมอบกัน ครับ
แต่คนที่อยู่ฝั่งขวาทั้งคู่เลยค่ะทั้งคนขับรถและรองนายกอบตคือโดนไปเต็ม
รถคนร้ายมาทางฝั่งขวาก็เลยเสียชีวิตไปสองนะคะ
คือจะมีเสียงที่เราขึ้นชื่อว่าวัชระค่ะก็คือคนขับรถนะคะ
และเสียงของรองนายกอบตคือคุณสมชายนะคะ
แต่สองท่านนี้อย่างที่บอกว่ารับกระสุนเต็มเลยจริง
หลังจากที่คุณสมชายรองนายกอบตโดนยิงแล้วอะ
เขายังกอดและหันไปบอกนายกอบตที่อยู่ฝั่งซ้าย
คือเอามือไปกอดกดให้ให้หมอบลงอะค่ะครับ
ส่วนในชาญที่ปรึกษานายกอบตก็ตะโกนบอกให้นายกอบตหมอบลงเหมือนกัน
นี่คือแผนผังการนั่งในรถตู้คันนี้นะคะ ครับ
เสียงปืนมันรัวมาก หลายนัดมาก ใช่
ทีนี้ค่ะทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด สิบเก้านาฬิกาสองนาที
แต่ไม่แน่ใจว่าขาวหรือเทาคุณผู้ชมดูไปด้วยกันนะคะ
เป็นภาพขณะที่กลุ่มผู้ก่อเหตุขับไปจอดบริเวณประตูทางเข้าวัดแห่งหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตร
จากนั้นมีรถเก๋งคันก่อเหตุนะคะขับวนมาและจอดประกบด้านข้าง
เพื่อไปขึ้นรถเก๋งสีขาวคันที่ใช้ก่อเหตุ

มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครนายก เพื่อไปดักรอ
รถตู้ของนายกอบต ภาพตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไร
คันนะคะแล้วเหมือนกับเปลี่ยนตัวคนที่อยู่ในรถอะอืม
ถ่ายคนในรถไปอยู่ในรถคันที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ก็เป็นการเตรียมการวางแผนในการก่อเหตุนี้
ภาพนี้จะเห็นพฤติการชัดเลย

ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาแปดนาที
ถนนในพื้นที่ตำบลสาริกาอยู่ใกล้กับร้านอาหารที่จัดเลี้ยงกันนะคะ
จะเห็นรถคันที่ก่อเหตุขับไปแล้ววนกลับรถ

อันนี้คือก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะ ครับ

แล้วก็มีรถเก๋งสีขาวขับสวนไป
แต่รถเก๋งสีขาวคันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเกี่ยวหรือเปล่า

จากกล้องหน้ารถที่ถูกยิงใส่
มันเห็นว่ารถที่ก่อเหตุคือสีบรอน

ใกล้กับร้านอาหารที่เป็นสถานที่จัดเลี้ยง
เห็นรถเก๋งของคนร้ายขับมาแล้ววนรถออกไป

แล้วก็หลังจากนั้นคาดว่าคงตามไปประกบรถตู้ของนายกอบต.

คือวันนี้ จุดที่สำคัญแล้วเป็นจุดสังเกตก็คือ
ที่เราให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีรถสองคันไปจอดข้างกัน

ไปอยู่ในรถคันที่ใช้ก่อเหตุภาพเนี้ย
ทีมข่าวของเราไปที่จุดนี้เลยนะคะ อ่า
จุดเปลี่ยนรถที่หน้าวัดนะคะ
ตรงนี้อยู่ไกลจากบ้านคนพอสมควรถึงแม้ว่าจะอยู่หน้าวัดเลยก็ตาม

พระในวัดไม่มีใครเห็นเหตุการณ์อะไรเลย
ก็เลยได้แค่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็คือภาพขวามือ
ภาพซ้ายมือคือภาพกลางวันที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูคือจุดเดียวกันเลยนะคะ ครับ
มันจะเปลี่ยวหน่อยแบบนี้ค่ะ
แต่ถ้าดูจากลักษณะการสาดกระสุนใส่ของกล้องรถคันเกิดเหตุเนี่ย

คือเขาไม่ได้ว่าเสียหลักลงข้างทางไปเองนะ

คัญนะผมดูก่อนทุกคนเลยนะ

นายประสบโชคนิ่มเรืองอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์ ที่ถูกพาดพิงถึง
โดยเฉพาะนายกอบตที่บาดเจ็บจากการถูกยิงเนี่ยบอกว่า
แม่มันมาจากเรื่องการเมืองท้องถิ่นที่มีปัญหากับอดีตนายกอบตหรือเปล่า
วันนี้นายประสบโชคนะครับ ไปที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก
ไปกับทนายความส่วนตัวเพื่อไปให้ข้อมูลกับตำรวจ ใช้เวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมง
จากนั้นออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ผมไม่ได้ถูกเรียกมาสอบปากคำนะ แค่มาแสดงความบริสุทธิ์ใจและให้ข้อมูล
กับตำรวจไว้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองที่มีกับ
นายยานกรนายกอบตบางสมบูรณ์ที่ถูกยิงพร้อมกับพวก ปัญหาต่างๆที่มีต่อกันอะไร
ต่างนานาเนี่ยมันเป็นเรื่องการเมืองนะก็คือการให้ตรวจสอบคุณสมบัติของ
นายกอบตคนปัจจุบันยื่นเรื่องร้องเรียนกับกรกตเอาไว้ และขอยืนยันว่าช่วงเวลาเกิดเหตุ
ผมอยู่ในงานประชุมจัดเลี้ยงตลอดเวลา ไม่ได้ออกไปไหนเลยจนงานเลี้ยงจบ
หลังจากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นและถูกพาดพิงทำให้ครอบครัวตอนนี้ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง
กลุ่มเพื่อนก็โทรมาเตือนบอกให้ผมระวังตัวแต่นายประสบโชคบอกกับเรานะครับ
บอกว่าส่วนตัวแล้วเขาไม่ได้หนักใจเพราะเขาเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง

ไม่หนักใจอะไรเลยครับเพราะผมก็สบายสบายเจ้าที่ตำรวจบอกโหพี่ไม่ไม่เครียดไหมแล้วจะเครียดได้ไง
ก็เราไม่ได้ทำแล้วเราก็ไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยเลยก็ผมไม่รู้เรื่อง แล้วจะต้องให้ผมไปเครียดไปหนักใจเรื่องอะไร
แต่เครียดแล้วก็กังวลมากที่สุดคือเรื่องของครอบครัว ที่สังคม เชื่อไปแล้วอย่างเงี้ย
ครอบครัวลูกเมียผมจะอยู่ไงก็นี่ก็ระวังตัวกันเป็นแถวไปหมด
ก็มีคนโทรมานะฮะเพื่อนๆก็บอกมาให้ระวังตัวนะเว้ยเขาโทษมึงแล้วอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นข้างหน้าเราเราก็ไปปักปำอะไรเขาไม่ได้
เราก็ไม่รู้เดี๋ยวว่าใครจะมาจะไปเราก็อยู่ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม
นี่นะฮะคดีนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครนะฮะ กำลังไล่สอบสวนสืบสวนอยู่ ทนายความของนายประสบโชคยืนยันกับเราเหมือนกัน ใช่ค่ะ

ตอนนี้กำลังรวบรวมคลิป จากสื่อต่างๆโดยเฉพาะกรณีที่บรรดาญาติของผู้ตายมาพาดพิงว่านายประสบโชคอยู่เบื้องหลังของการเกิดเหตุยิงกันเกิดขึ้น
หากพบว่าใครพูดเข้าข่ายหมินประมาท จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
วันนี้นายพิทยาตีระวรานันท์นายกอบตทรายมูลนะครับ
ต ที่บาดเจ็บพร้อมกับทีมงานไปร่วมประชุมกันในคืนนั้น
แล้วพอออกจากงานก็ถูกไล่ยิงหรือเปล่า
เรื่องนี้นายพิทยาหรือว่านายกตียืนยันกับเรานะครับว่าไม่เคย
รู้จักนายยานกร หรือว่านายกสอนมาก่อนเพราะเพิ่งมารับตำแหน่ง
ใหม่และในฐานะประธานเครือข่ายนายกอบตประจำอำเภอองครักษ์
มีหน้าที่เชิญนายกอบตในพื้นที่ทุกคนมาประชุมร่วมกันระดับ
จังหวัด ซึ่งจะมาหรือไม่มาก็ได้จึงไม่เข้าใจว่าทำไมถูกพาด
พิง ว่าเป็นคนเป็นล่อเป้าหลอกล่อให้เขามาถูกยิง แต่อาจจะเป็น
ไปด้วย แต่ขอยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่เกี่ยวข้องกับ
เรื่องการเมืองท้องถิ่นเพราะการเมืองในจังหวัดนคร
มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นต้องมาไล่ยิงไล่ฆ่ากันแบบนี้
น่าจะมาจากปัญหาส่วนตัวมากกว่าหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้เชื่อว่านายยานกรเองนั่นแหละรู้ดีที่สุดแต่ยังไม่ยอมพูดออกมา ท่านนายกสอนนะครับผมผมไม่รู้จักมาก่อนครับผม นายกสอนไม่รู้จักมาก่อน แล้วผมก็บอกว่าผมได้เบอร์ท่าน
จากผู้ใหญ่บ้านเพราะผมไม่มีเบอร์ท่านอยู่ครับคือผมเป็นประธานของหมายถึงหมายถึงว่าเหมือนกับเกี่ยวกับการโทรเรียกประชุมของผมครับ เฉพาะเขตองครักษ์ครับผม องครักษ์มีทั้งหมดสิบเอ็ดอบท ครับผม
ผมต้องโทรเรียกทุกคนมาประชุมกับผม แต่การโทรเรียกเนี่ยคุณจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้ครับผมครับ
ผมถือว่าเขาพลาดผิดตรงไหนผมถือว่าเขาไม่ผิด เพราะเขาเป็นนายกมาใหม่
ยังไม่รู้อะไรเขายังไม่รู้ผมว่าผมเป็นประธานขององครักษ์
ก็ไม่รู้ผมถึงไม่ผิดแต่ตอนเนี้ย วันและวันเนี้ย
ถ้าก็ดูข่าวจะรู้แล้ว แต่ถ้ายังพาดพิงผมอีกครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน คุณผู้ชมคะที่กระทรวงยุติธรรมค่ะนางสาวอุสาน้องสาวของนายกอบตที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอะค่ะ รวมถึงนางสาววารีน้องสาวของนายวัชระคนขับรถตู้ ครับ
ถูกยิงเสียชีวิตเดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนนะคะกับทางเลขานุการกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอความช่วยเหลือและขอความเป็นธรรมทางคดีรวมถึงขอการคุ้มครอง
เพราะกังวลเรื่องของความปลอดภัย
จากกองทุนผู้เสียหายในคดีอาญา
และอยากให้มีการคุ้มครองพยานในคดี

ต้องการให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด

เชื่อว่าคนก่อเหตุเป็นผู้มีอิทธิพล
มีการใช้อาวุธปืนสงครามในการก่อเหตุ
ส่วนปมเหตุคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ที่บาดเจ็บ
เขาเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นอกจากการเมืองท้องถิ่น
คือสภาพจิตใจก็แย่กันทุกคน ขอให้จับตัวคนร้ายอะค่ะให้ได้เร็วที่สุด ตอนนี้พวกหนูไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือว่าคนเจ็บหรือพยานตอนนี้เราใช้ชีวิตปกติไม่ได้อะเรากลัว เพราะมันคืออาวุธสงคราม
เขาไม่ใช่บุคคลธรรมดาแน่นอนที่ทำแบบนี้
มั่นใจแน่นอนค่ะว่าต้องเป็นจากการเมืองอะค่ะ
การเมืองท้องถิ่นที่ผ่านมา

เขาจะวิ่งช่วยเหลือตลอดเวลาทุกวัน

ไงในมุมของครอบครัว
ก็คือต้องการดูแลเยียวยา

ให้ได้ไวที่สุดก็กลัวว่า
คดีมันจะจบมันจะเงียบไป

ว่าคนร้ายเนี่ย

พี่ไม่เคยมีเรื่องมีปัญหาอะไรกับใครเลย

คือน้องสาวของนายวัชราคนขับรถตู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
พอมีการยื่นหนังสืออะไรเสร็จเนี่ยก้มลงไปแบบนี้

เพื่อขอความยุติธรรมให้กับทางครอบครัวค่ะ
ที่จะช่วยได้คนอื่นไม่มีใครช่วยได้ ผมให้กำลังใจทุกท่าน เราก็เข้มแข็งเรา ผมจะลงไปช่วยดูแล ท่านนี่แหละที่จะช่วยได้คนอื่นไม่มีใครช่วยได้นะคะ ช่วยจับ
ผู้ร้ายมาไม่ได้พวกหนูอยู่กันไม่ได้

จะเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ

ตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญา
รวมทั้งจะมีการช่วยคุ้มครองพยานด้วยค่ะ
ส่วนทางด้านคดีก็จะให้เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ปราบรามผู้มีอิทธิพลตรวจค้นแหล่งซุกซ่อนอาวุธปืนสงคราม
เพราะคนธรรมดาไม่สามารถครอบครองปืนสงคราม
ในลักษณะที่นำมาก่อเหตุในเหตุการณ์นี้ได้ แล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมลงพื้นที่ช่วยตรวจหาอาวุธพยานและพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมนะคะก็จะทำงานร่วมกันกับตำรวจในพื้นที่ด้วยอะค่ะ อืม ครับ
ส่วนชนวนเหตุก็ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นเรื่องส่วนตัว
หรือเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจ

แล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
แต่ก็หลักฐานก็มีมากขึ้นทุกวันนะฮะ ใช่ค่ะ

ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นใครแล้วค่อยขยายผลต่อนะ